เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
ไปขับรถอยู่แถววงเวียนบางแสนตอนตี๔

แต่มันมีคนนึงแรกเริ่มเกาะอยู่กระโปรงหน้ารถ
สักพักขึ้นไปนอนอยู่บนหลังคารถ

ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่โอ้โหคนวิจารณ์ยับเลยค่ะ
ไปตีกันเชียงฟรีสไตล์อยู่บนหลังคารถ
ที่ขับวนวงเวียนบางแสนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ส่งเสียงดังสนุกสนานซะเต็มประดาเลย

เพราะว่าล้มขึ้นมาใครเจ็บคะ

ร่วงมาบาดเจ็บไม่พ้นเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาเหนื่อยกับการเล่นพิเรนพิเรนเวลาตีสี่
ที่นี่ชนบุรีสงสัยอยากดัง
เห็นกู้ภัยเป็นตัวอะไรบาดเจ็บมากู้ภัยก็ต้องทำตามหน้าที่
เล่นแบบนี้มันอันตรายฝากไว้ให้คิดวงเวียนบางแสนนะคะ
ที่มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมชนบุรีเขาปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดอยู่ด้วย
เราก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสองคนนะคะ
ชื่อคุณสัสสิพรกับคุณพานุสร
เขาบอกว่าตอนนั้นนั่งรอช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุอยู่
แล้วอยู่ได้ยินเสียงโวยวายดังลั่นกันมาเลย
หันไปมองปุ๊บโอ้โห วัยรุ่นในคลิปอะ
ตอนแรกคนที่ขึ้นว่ายน้ำอยู่หลังคาเกาะหน้ากระโปรงรถก่อนนะ
สักพักหนึ่งปีนขึ้นไปถึงหลังคาเลยค่ะ
แล้วก็ว่ายน้ำแบบไม่ได้เกาะอะไรเลย

แต่คนอื่นและนักท่องเที่ยวที่พบเห็นเนี่ยเขาตกใจนะเพราะว่ามันอันตรายมาก
พอพลาดขึ้นมาเนี่ยสมมุติคุณไหลตกลงมาหน้ารถคิดว่าเพื่อนจะเบรกทันไหมล่ะ

กู้ภัยเขาบอกฝากเถอะหน้าที่พวกผมดูแลรักษาความปลอดภัยและชีวิตพวกพี่ก็จริง
แต่หน้าที่พวกพี่เนี่ยก็ช่วยดูแลชีวิตตัวเองด้วย
คือเราเห็นมาบ่อยอะพี่จุดจบก็ไม่ได้สวยเลย อืม อาจจะได้รับบาดเจ็บได้ใช่ไหมคะอืมช่วงเวลา ช่วงเวลาที่เขาอยู่บนกระโปรงรถอะมีคนอยู่ในรถพอเราจะเห็นไหมว่ามีกี่คน มาก็ไม่เบาอะพี่อย่างนั้นอะ คนในรถไม่น่าจะพี่ แต่เขาไม่ได้ห้ามปรามอะไรก็ดูเป็นเรื่องสนุกสนานไป
กลุ่มเพื่อน เล่นกันในกลุ่มเพื่อน อะดูไว้แล้วก็อย่าไปทำตามนะคะ อันตรายจริงๆ รถเขาอุตส่าห์ทำมาให้นั่งขับข้าง